อ๋อเขาตกใจอะ

เขาไม่คุ้นใช่ใช่ เขาไม่คุ้น

บุญรอดรับสู่ฝั่ง
ยินดีต้อนรับสู่ฝั่งนะลูก ไม่คุ้นไม่คุ้น

สายจูงอยู่ในรถ พี่พี่พี่รถ
ค่ะ พี่หนิงเอารอบล็อกมาใส่เลยไหม เพราะว่าเขาเขาจะไม่เดิน
เขาจะไม่เดินเขาตื่นเขาตื่น เจ็บด้วยนะ แสดงว่าขาขาหลังซ้ายอาจจะเจ็บอยู่ฮะ อ๋อเจ็บขา
ใช่ครับ เพราะว่ากัปตันบอกว่า

ขึ้นขึ้นแท่นอะ ไม่เขาเพลียเขาเพลีย เห็นอยู่สองแผง
ขาหลังด้วยค่ะเพราะเมื่อกี้ขาหลังซ้ายใช่ไหมกระเพกเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบวมอยู่ขานี้ก็ หักด้วยไหม
ตรวจให้หมดเลย สงขลา เอ้ยคืออะไรวะ

เห็นในเฟซมีคนถามว่าให้ถามด้วยว่ามาจากไหน
มันคงงงนะว่าขวดมันหายไปไหนแล้ว

มือนี่ไง ฟังกันไม่รู้เรื่อง เออ มันยังไม่ยังไม่ยังไม่ยังไม่พูดเลยอะตั้งแต่มา ฮะ ยังไม่พูดเลย ส่วนอีกคนนึงยังไม่ แยกต่างกัน น้อง

ทางนั้นสิ น้องนอนไหม น้ำ น้ำ เห็นหมาไหม รอด เห็นอะไร ไม่เห็น
เพื่อนเขาแล้ว นี่บุญรอดกิน
ง่วงแล้ว ไม่น่าจะเพลีย
วันนี้ไปรับตัวบุญรอดนะคะบุญรอดที่ว่าเป็นน้องหมาที่ไปติดอยู่ที่แท่นเจาะน้ำมันนะคะของเชฟรอน
ให้บ้านหมายยิ้มซึ่งเป็นคนสงขลาก็ไปรับที่ท่าเรือสงขลา
ตอนนี้น้อง สุขภาพโดยรวมโอเคอะค่ะที่จากสภาพที่เห็นนะเนาะ
แต่อาจจะมีอาการอ่อนเพลียบ้าง แล้วก็ตอนนี้เรารับมาอย่างปลอดภัย
ก็ ตอนนี้รอผลเลือดตรวจสุขภาพอยู่
แล้วก็ต้องต้องขอขอบคุณทั้ง ที่แท่นนะคะของเชฟรอน
แล้วก็ ขอบคุณท่าเรือปตทขอบคุณพนักงานทุกๆท่าน
แล้วก็กัปตันเรือด้วยที่ดูแลบุญรอดอย่างดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเรือ
ตอนที่เดินทางมาถึงฝั่งอะค่ะ ตอนนี้น้องถึงฝั่งเรียบร้อยแล้ว
ก็มันเป็นภาพที่ทุกคนรอคอยเนาะว่าบุญรอดจะมีสุขภาพเป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ตอนนี้ถือว่าโอเคโดยรวม
แล้วก็เป็นเป็นน้องหมาที่น่ารักมากๆ ตั้งแต่ตั้งแต่ไปรับมาเนี่ยยังไม่มีเห่าเลย
เขาเป็นหมาที่เป็นมิตรแล้วก็ เข้ากับคนได้ง่าย
แต่ว่าตอนนี้ที่สำคัญเราต้องดูค่าเลือดก่อน

เขาไม่รู้ว่าเขาแช่อยู่ในทะเลนานอยู่กี่วัน
บ้าง อันนี้เดี๋ยวต้องรอค่าค่าเลือดออกก่อนนะคะ แล้ว
เราต้องรักษาอยู่กี่วันประมาณนะครับ?
อันนี้ คิดว่าถ้า ถ้าเกิดว่าระบบภายในอะไรของเขาว่าไม่เป็นอะไร
ก็คงแอดมิทอยู่ที่นี่แค่ สองถึงสามวัน
เท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวเราทางบ้านหมายิ้มจะรับไปดูแลต่อค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเริ่มประสานงานในการส่งให้กับผู้อุปการะนะคะ
ก็จะเป็นอยู่ที่วัดดอกอะค่ะ
เดี๋ยวว่าจอกจะรายงานข่าวติดตามเรื่อยๆนะคะ